ภาพเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับที่คุณผู้ชมเห็นนั่นคือ
บรรยากาศที่จัดขึ้นมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครผ่านไปผ่านมาเนี่ย
ประมาณครึ่งหนึ่งเลยของพื้นที่ของท้องสนามหลวงเนี่ย
จัดงานกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับ
แล้วก็จะมีไฮไลท์สำคัญนอกจากป่าไผ่แล้ว
ถ้าเกิดว่าไปช่วงเย็นจะร่มรื่นมาก
แล้วก็ร่มเย็นสงบนะครับเหมือนกับว่าเรานั้นได้ย้อนกลับไปในสมัยอดีต

ก็จะมีพระพุทธรูปเมื่อสักครู่นี้เห็นนะครับ
เป็นสีทองทองนั่นคือพระพุทธรูปปางประธานโอวาทปาติโมก
มีแค่สององค์เท่านั้นในประเทศไทย
ความพิเศษความสำคัญของกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะครับ

วันนี้ไทยรัฐทีวีได้จำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และสรุปสิ่งสำคัญของงานในวันนี้
ให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันเชิญชมครับ
คุณผู้ชมครับวันมาฆบูชาตรงกับวันเพ็ญ
ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม ของทุกๆปีนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาครับ
ในวันมาฆบูชานี้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นทั้งสิ้น สี่ ประการด้วยกัน
เหตุการณ์แรกวันมาคบูชานั้นเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือนมาฆะ

มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย
ที่วัดเวรุวันเมืองราชคฤห์
เหตุการณ์ที่สามพระสงฆ์ทั้งหมด
ล้วนเป็นพระสงฆ์ที่ได้รับการบวชโดยตรงจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และเหตุการณ์สำคัญประการสุดท้าย
คือพระสงฆ์ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ครับ
อีกหนึ่งความสำคัญที่เกิดขึ้นในวันมาคบูชา
นั่นก็คือหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ โดยสามารถสรุปหลักการสำคัญได้
นั่นก็คือละความชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสครับ
คุณผู้ชมครับ ในทุกๆปีประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นเมืองพุทธ
ได้จัดงานสำคัญเพื่อรำลึกถึงวันมาฆบูชามาอย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกันกับในปีนี้ที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ได้เนรมิตให้มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนั้น
กลายเป็นพุทธอุทยาน เวรุวันเพ็ญเดือนมาฆะ
ในการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในเทศกาลมาฆบูชา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
และภายในงานนี้นะครับได้เนรมิตต้นไผ่จำนวนมาก
เพื่อสร้างบรรยากาศที่สงบร่มเย็นและร่มรื่น
เหมือนกับอยู่ในป่าไผ่ครับ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดเวรุวัน
ดังนั้นพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมากราบสักการะ

จะรู้สึกและซึมซับบรรยากาศต่างๆ
เหมือนกับอยู่ในครั้งสมัยพุทธกาลนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ
นั่นก็คือพระพุทธรูปปางแสดงโอวาทปาติโมกข์ครับ
ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่หาชมได้ยาก และหล่อขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ สำหรับพุทธศาสนิกชนนั้นต้องการจะเดินทาง
องค์แรกครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม
และอีกหนึ่งองค์ประดิษฐานอยู่ภายในงานแห่งนี้นั่นเอง
ไปด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระอิริยาบถนั่งขัดสมาธิ
หรือระดับอกครับ และจีบนิ้วพระหัตถ์
แสดงอิริยาบถทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์
แก่พระสงฆ์ที่มาร่วมชุมนุมโดยมิได้นัดหมายนั่นเองครับ
สำหรับกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลมาฆบูชา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้น
เริ่มต้นมาตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ
และจะจัดเรื่อยไปถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาเยี่ยมชมที่พุทธอุทยานเวรุวัน

จัดขึ้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ